ตอนหลังไม่ได้ถ่ายอยู่ดีอะ จะถ่ายยังไงล่ะ อ่า มาเคบอก
ขอขอก็ได้

นะหนึ่งสอง

เอาละเอามือ
มากินขอช่องสามเลยจ้า
ช่องสามเลยจ้า ไม่ใช่ พี่ตีก็สูงไปไหมคะพี่ตี อะพร้อมไหมคะทุกคน จะถามเรื่องอะไรก่อนนะ พร้อมไปนะ อะ ความสัมพันธ์ของเราเลยค่ะตอนนี้หลังจากที่มันมีข่าวลือออกมา เอออะออกพร้อมกัน ครับผม เอาอันไหนก่อน ไม่

มันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อย

ใครจะพูดอะไรเราก็ไม่สนใจแล้วครับ

มันผมว่ามันมีลิ้นกับฟันอยู่ แล้ว เป็นธรรมดา มันก็ต้องมีบ้าง ค่ะ

แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ
ไม่ว่าจะมีกระแสทางไหนเข้ามานะครับ

อย่างคู่เอ็นวายเขาบอกว่าเป็นช่วงพระเอกนางเอกทะเลาะกันอย่างคู่เราเป็นแบบนั้นไหมคะ อะไรนะ
เอ็น วาย เขาบอกว่าเป็นเหมือนละครที่พระเอกนางเอกก็ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เปรียบเหมือนแบบนั้น พูดนะครับ

อะไรขนาดนั้นนะคะ ครั้งนี้งอนหนักมากไหมคิม ไม่ค่ะ จริงๆ

ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ

แต่ว่าคนก็เอาไปจับไปดราม่ากันเองค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นค่ะ อืม คิมงอนน้อยลงไหมคะลูกเดี๋ยวนี้ งอนงอนงอน งอนน้อยลงไหม เดี๋ยวเข้าข้างผู้หญิงนิดนึง ต้องพัฒนาการเป็นเรื่องปกติ เฮ้ย
ผิดเองครับผมผิดเอง เอ้ ยหล่อไปเอง ผมผิดเอง ไม่

มีวิธีการง้อคิมยังไงคะหมากปกติเวลา
เราง้อเขา ไม่รู้อะ ก็แล้วแต่สถานการณ์มัน

ทำอยู่แล้วอืม ไม่มีอะไร ใช่ อืม ค่ะมันก็ไม่มีอะไรค่ะ แต่ว่ามันก็ต้อง คุยกัน เนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะไหมให้แบบทำให้กลับเกิดเรื่องเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็พยายามทุกอย่างที่ที่ที่เราสามารถทำได้เนาะ
เนาะแล้วก็เบื้องเบื้องเอ่อคือ
ต้นเราก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรพื้นฐานของ ความสัมพันธ์ที่ดี
มีหัวใจให้กันเอออันนั้นโอเคแล้วเนาะ

เข้าใจกันมากขึ้นไหมคะพอผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วอะไรอย่างนี้

เราก็เน้นทำให้ทุกวันมันมีความสุขอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งแค่นี้ก็ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ไปเร็ว อ่า เอางานบอลงานบอล เก่งบอล เอางานบอลเหรอคะงาน บอลอะอะงานบอล
แก๊งล่มแก๊ง พี่บอยให้ไป ก็ตามนั้น

ตามนั้นตามที่พี่บอยพูดทุกอย่าง

พี่บอยพูดเป็น พูดไปแล้ว ไปดูกันเอง ดีใจ แต่คนดีใจ
ก็ดีใจครับที่ทุกคนรู้สึกโล่งใจแล้วก็สบายใจครับผม
เรา กลับมากลุ่มเรากลับมาเหมือนเดิมหรือยังคะตอนนี้ก็ดีแล้ว
คือมันก็ไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วเนาะ ใช่ค่ะ เออ
ซึ่งซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว เออ ตามนั้น หลายคน มองว่าหมาก

ก่อนที่แบบเออมาถ่ายรูปร่วมกันเถอะอะไรอย่างนี้ ไม่ก็คือ
ใช่แล้วเราก็เลยบอกว่าเอออยากถ่ายสีหัวใจอีกครั้ง นึงอืม
กาวใจเลย ตัวตัวหลัก ตัวตั้งตัวตี
ทุกเอ่อถือว่าทุกอย่างมันออกมาด้วยดีเราก็ ดีใจก็นางเป็นคน

ครับพักอยู่ก็ทุกอย่างมันปกติแล้วมันก็ผ่านมานานมาก
เรื่องที่มัน เรื่องนี้จริงๆผมจะไม่ให้จะไม่ตอบแล้วด้วยซ้ำนะ
แต่จริงคือเรื่องมันผ่านมานานมากแล้ว
ทุกอย่างมันมันคนจะทำงานด้วยกัน คนเจอหน้ากันมัน
มันก็ต้องสักวันหนึ่งมันก็ต้องทำให้มันสบายใจทั้งคู่
เพราะฉะนั้นถึงจุดนี้แล้วเราเป็นปกติแล้ว

นี่ด่าหรือเปล่า โอเคครับก็ตามนั้นก็
ผมเชื่อว่าทุกคนสบายใจแล้วเราก็สบายใจ อืม

ตามนั้นตามอย่างที่พี่บอยพูดทุกอย่างเลย

อันนั้นผมไม่ได้ยินนะไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็น

ไม่ อืม แล้วเรา ก็แบบเออในการที่จะถ่ายผ้าผ้าไหมได้ ไหม

ซึ่งน้องก็บอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยนะ
เห็นเพราะว่าน้องเขาโทรมาปรึกษาเพราะว่าน้องเขาเครียด

เพราะว่าเรารู้อยู่ดีเรารู้อยู่กับใจว่าอะไรมันคืออะไร
เพราะอย่างที่บอกไปก็คือน้องเขาขออนุญาตอยู่แล้ว
ทีมนะคะเราเราสนิทกับน้องกว่าอะไรเงี้ยเราแบบมีให้คำแนะนำอะไร

ค่ะ ซึ่งโทรมาขออนุญาตตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็บอกว่าเออก็ได้เลย
อะไรอย่างเงี้ยน้องก็ขอใช้สวนหน่อยนะเพราะบ้านนางไม่มีสวนนางอยู่คอนโด
นางอยู่คอนโดค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันพอดีตอนเออ ใช่
ใช่ใช่ ใช่ มีประเด็นดราม่าแล้วมีโอกาสได้คุยกับน้อง
เขาก็โทรมาปรึกษาว่าแบบทำไงดีโดนหนักมากเลยอะไรแบบ

น้องเขาเป็นเด็กไง แล้วเขา ไม่เคยเจออะไรแบบนี้น้องเครียด
เราก็ โหเฮ้ย่ มันมันขนาดนี้เลยเหรอที่จะไปทำกับน้องเขาเขาขนาดนี้ ใช
ซึ่ง เอ อใช่ แต่เราก็บอกไม่ต้องลบหรอกไม่ได้ทำอะไร ผิดนี่ เครียดถึง
น้องเขาเครียดถึงแบบร้องไห้โทรมาร้องห่มร้องไห้อะไรไหม หรือว่ายังไงไม่ได้ร้อง
ค่ะแต่แค่แบบลบดีไหมหรือว่าควรทำทำยังไง
เขาทำตัวไม่ถูกจริง ๆ ค่ะ โอเคนะ
ย้ายจาก เออ ก็ไม่ต้องคิดมากมากขนาดนั้นก็ได้
บอกแล้วเรื่องคือเรื่องจริงมันไม่มีอะไร
แล้วก็คนต่างคิดต่างนานามันก็ทำให้มันเป็นเรื่องได้
แล้วเราก็ต้องเป็นคนที่มาตอบคำถาม
ว่า ซึ่งไม่ใช่ที่มันเกิดเกิดจากตัวเราเลยอย่างเงี้ยมันก็ เฮ้ยอะไรเอ เออ เออ

โอ้ยจังหวะเข้าเลยค่ะ คมแฝกหลายค ครับผม
หลายคนงง teaser ว่าแบบว่าจะเป็นแบบว่าแนวไหนกันแน่

เพราะว่าแต่ละ แต่ละตัว่ ละครอะมันไม่เหมือนกันเลย ใช
แต่จริง ๆ แล้วเศร้าข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันก็

มันจะดูยากไหมหมากจริงๆหลายคนเป็นห่วงเพราะมัน ดูยากไหมเหรอ
ไม่ยาก อืม ไม่ยากมัน
ก็ต้องไม่ยึดติดกับเวอร์ชันเก่า ก่อนเลย ค่ะ อ๋ อ
เพราะว่านี้มันก็เป็นเวอร์ชันสอง
เราอยากให้ดูการพัฒนาของวงการมากกว่าการพัฒนาของตัวละคร
การพัฒนาของ acting การพัฒนาของ production อะไรอย่างเงี้ย
เราเราอยากให้ดูความใหม่นะฮะ
เพราะว่า ถ้าถ้าจะไปตีดูอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยไปไปเปรียบเทียบอะไรเงี้ย

แล้วจูบกันนาน เฮ้ย จูบนานไปไหมเนี่ย

อันนั้นถ่ายนาน

ค่ะ จำไม่ได้แล้วอะ

แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบที่เคยเล่นมาด้วยเนาะ ใช่
มันเป็น love scene แบบอีกแบบนึง

ยี่สิบหก นี้นะคะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องคมแฝกรับรองว่าครบรสแน่นอน
โอเคขอบคุณครับ เอาหมากได้ไหม ก็นี่ไงฝากแล้ว เกลียดดิพี่ พี่ชวน เออ พี่ชวนออกจากห้องเลยนะ ตัดออกใช่ไหม
อะกล้องนี้ต่อค่ะคนกล้องนี้นะ
อะกล้อง อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาสงกรานต์นิด
คือเก็บเนี่ย แป๊บเดียว มาคีพี่ขอสงกรานต์นิดนึง เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูป
ลูกค้านิดนึงนะคะ
คนเยอะจัง พยายามจะไม่รักร้องได้เปล่า
พยายามจะหักห้ามใจ

รักเธอไปทั้งใจ
พยายามไม่คิดถึง สนใจ
แต่สุดท้ายใจก็แพ้แพ้ให้กับคนที่ไม่สมควรจะผูกพันช่วยกันร้องหน่อย
ใจยิ่งห้ามยิ่งทำไม่ต้องเป็นแบบนั้น
อยากลบความผูกพันที่ฉันนั้นมีต่อเธอ
ก็ยิ่งต้องรักเธอได้แต่ถามใจทำไมนะทำไม
เธอไม่ควรมาให้รัก ออกไปจากชีวิตได้ไหม
ถ้าวันนั้นไม่หวั่นไหว หัวใจของฉันคงไม่ร้าวรานเหมือนวันนี้
ใจห้ามยิ่งหวั่นไหวทำไมต้องเป็นแบบนั้น
อยากลบความผูกพันที่ต่อเธอยิ่งเจ็บยิ่งรักไม่เข้าใจ
ยิ่งเกลียดเท่าไร ก็ยิ่งจะรักเธอได้แต่
ไหมขอเสียงหน่อยสิ เออมันต้องอย่างนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณว้าว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ คนเยอะมากอะ
นะ อยากลบความผูกพันที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ยิ่งเจอก็ยิ่งเจอ
ไม่ต้องรักเธอได้แต่ถามใจ
ขอบคุณครับ

สนในใจ ทำไมนะทำไม ขอบคุณครับ โอ้ สวัสดีอีกรอบนะครับ

คนเยอะมากก็ขอบคุณมากที่ที่ให้ความสนใจกันนะครับผม
ก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่นี่กันแล้วก็มาร่วมฉลองนะครับ
ครบรอบ สาม ปีแล้วก็มาร่วมเอ่อแสดงความยินดีนะฮะ
กับสาขาที่สิบของที่นี่แล้ว ก็มีจริงๆมีหนึ่งเพลง
ที่จะมาร้องกันนะฮะ ก็เชื่อว่าน่าจะร้องกันได้นะครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนก็ โยก
คู่นะ นะ แต่เราออกมาคนเดียวอะ เขาให้เราออกมาคนเดียว โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ บอกกับกรุงเทพไปที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่า
กาศดี ว่า แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพ สวัสดีครับ
วันนี้ซื่อๆตาม
เธอคิดหรอกนะ ไม่ได้มา

ใช่ไหม ไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิง
ที่กรุงเทพก็อันตรายหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอ
เธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอ
ร้องให้เธออย่างตั้งใจจะรักกัน ขอเสียง
ให้กิมเบอร์ลี่หน่อยดิ พี่อาจจะคอยอยู่ยาวให้
ได้ที่รักในจังหวัดที่รักษา
แต่เธอเพียงทั้งสองทางร้องเป็นไหม จากผู้หญิงที่กรุงเทพมา เธอ

ได้ เพราะอะไร
หรอกนะอย่าไปสนใจ
ความงามจริงๆต้องออกจาก
ใด หมื่นดวงคนนับคนมากมายพิสูจน์ยอมเข้า
ไปร่างกายก็เป็นผู้แพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะเธอหลายใจหัวใจ
พี่เองก็แพ้ ยกของ
ยกของกันดิตั้งแต่เกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
น้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน ไม่ได้มา
อดรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ช่วยเราหน่อยกลัวควันและฝุ่น มากมาย ที่ สูดดม เข้าไปร่างกายก็
เป็นภูมิแพ้
ผู้หญิงที่ผมเพราะพวกเธอหลายใจ
หัวใจพี่เองก็แพ้
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น
ฉันสุขใจเหลือเกินขอ

พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็ต้องรับได้ ถ้าไม่ได้มาบอกน้องก็เป็น
ใจจะรักกัน พี่ไม่ได้มาหลอก
รักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของ
เราจะคงอยู่แสนนาน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ช่วยร้องนะ

มานะครับผมก็ขอฝาก
เวทีนี้ครับ เดี๋ยวผมขอ

คือเพลง

เป็นไง ร้องไม่เป็นไงไม่เป็นไรเหรอ เมื่อกี้ก็ร้อง
ไม่เป็นเหมือนกันนะ เออเออเอาละ แล้วแต่แล้วกันแล้วแต่อยู่อยู่ก็ได้
เหรอ ไม่ต้องลงแล้วอยู่เนี่ยเปิดแล้ว
มากที่จะบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ฟัง
ที่เธอบอกคำนั้น มันซาบซ่านที่ได้
ยากลำบากตรงไหน จะพูดได้พูดให้
ฟังก็ดี รู้ว่าเธอนั้นรัก
จริง รู้ว่าเธอยังมี
รู้ว่าคงไม่ยากเกินไป กับบางคำที่
เก่าใหญ่ อย่างที่เคยเคยอย่างนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกที
ไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนาน
ทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ โอเค
ไปแล้ว
หญิงนั้นเค้าจะเคยรู้
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
จ้าดาดาดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาดา รู้ว่าเธอนั้น
รักกันจริงเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไป กับบางคำที่เก่ายังจะพูดใหม่
อย่างที่เคยเคยอย่างนั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูด
ทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมันตั้งนานพูดอีกที
พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอนั้นยังรักกันอยู่ดาดาดาดาดาดา
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมันตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนาน
อีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
ขอบคุณครับ